คุณผู้ชมครับพาไปดูเรื่องนี้กันนิดนึงค่ะ
เป็นเรื่องกรณีที่ผู้หญิงคนนึงอายุยี่สิบห้าเป็นชาวอุดรธานีนะคะ
ถูกแก๊งเงินกู้อุ้มไป แล้วก็ซ้อมแล้วก็รีดทรัพย์ครับ
และบังคับให้เซ็นยินยอมชดใช้หนี้ตั้งสิบสี่ล้านแน่
แต่ช่วงที่บังคับโอนเงินเนี่ยนะคะเธอส่งพิกัดบอกแม่
แจ้งตำรวจอุ้ยแล้วโชคดีมากตำรวจมาช่วยเอาไว้ได้ทันค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะตำรวจขอนแก่นนำกำลังปิดล้อม
ช่วยเหลือนางเสาเอนามสมมุติอายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ
บอกว่าถูกแก๊งเงินกู้เป็นสิบคนเลย
ลงขันกันอุ้มพาไปทำร้ายข้ามจังหวัด
รีดทรัพย์บังคับให้โอนเงินให้
แจ้งตำรวจหน่อยและตำรวจก็มาช่วยเอาไว้ได้นะคะ
เหตุการณ์ในคลิปก็คือเมื่อวานวันที่หกมกราคมนะคะ
ทนายรัชพลโพสต์คลิปนี้แล้วก็บอกว่า
รับเรื่องราวร้องทุกข์จากผู้หญิงคนนี้เอาไว้แล้วค่ะ
ก็ไปยื่นหนังสือกับตำรวจกองบังคับการกองปรับราม
เพื่อให้ช่วยคุ้มครองความปลอดภัยกับเธอและครอบครัว
เพราะว่าถูกแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบ
ลักพาตัวออกจากบ้านที่อุดรธานีแล้วก็ไปทำร้ายร่างกายที่ขอนแก่น
บอกว่าในช่วงสองปีที่ผ่านมา ทำธุรกิจเงินกู้นอกระบบ
ด้วยการไปขอกู้ยืมเงินจากกลุ่มปล่อยเงินกู้คู่กรณีนี่แหละ
มีอยู่สี่เจ้าแล้วก็มาปล่อยต่อค่ะ
มาปล่อยต่อให้กับลูกหนี้ของเธอคิดเงินส่วนต่างเพิ่มเพื่อเป็นกำไร
ต่อมาเริ่มมีปัญหาลูกหนี้เบี้ยวไม่ยอมจ่ายเงินหมุนเงินไม่ทัน
เธอก็ไปเจรจาต่อรองกับคู่กรณี
ต่อมาก็จ่ายชำระหนี้ทั้งหมดจนครบยอดเท่าไหร่รู้ไหมคะ

บอกชำระหนี้ไปแล้วครบแล้วแต่คู่กรณียังไม่พอใจ
ทีนี้ค่ะวันที่ห้ามกราคม
คู่กรณีซึ่งเป็นผู้หญิงหกคนผู้ชายสองคน
บุกเข้ามาทำร้ายร่างกายเธอถึงบ้านพักที่อุดรธานี
บังคับพาตัวขึ้นรถแล้วพาไปโรงแรมแห่งหนึ่งที่ขอนแก่น

มีหลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมนะคะ
บันทึกภาพแก๊งเงินกู้สามคนเป็นผู้หญิงสองคน
เดินเข้ามาในมือถือถุงคล้ายกับถุงอาหาร

ตัวผู้เสียหายบอกว่าเธอถูกขู่ฆ่าถูกทำร้าย
ถูกบังคับให้เซ็นเอกสารมอบทรัพย์สินล้างหนี้
เธอบอกว่าคือในคลิปเห็นสามคนนะแต่จริงมันมีอีก
เธอก็พยายามขอไฟล์จากโรงแรมแต่โรงแรมบอกว่า
ไวรัสมันลงกู้ไฟล์มาได้เท่านี้ครับ
แก๊งนี้พาเธอไปที่บ้านของเจ้าหนี้รายหนึ่งที่ขอนแก่นค่ะ
บังคับให้เธอแสดงยอดเงินในบัญชี
เธอก็เลยใช้จังหวะนั้นแชร์โลเคชั่นขอความช่วยเหลือ
ตำรวจนำกำลังมาช่วยตามคลิปที่เห็นไปต้นเรื่องนะคะ
เธอก็มอบคลิปเสียงที่กลุ่มแก๊งเงินกู้
ให้ผู้ชายคนนึงโทรศัพท์ไปหาแม่เธอ
เพื่อให้ยอมความเสนอเงินสามแสนบาท
เธอบอกว่าก็เธอไปให้ปากคำกับตำรวจเรียบร้อยแล้วอะ
มาเสนอเงินให้แบบจบเรื่องเธอบอกเธอไม่ยอม

เอ่อที่ที่เอาตัวไหนก็แจ้งมาครับเดี๋ยวผมจะแจ้งเพิ่นผม
ชดใช้เงินกู้ทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยคืนไปแล้ว

จากยอดเงินกู้ที่เอามาจากในทุน สามสิบเจ็ด ล้านบาท
โดยกู้มาอัตราดอกเบี้ยร้อยละ สองจุดห้า ต่อวัน
เอาไปปล่อยกู้ต่ออัตราดอกเบี้ยร้อยละสามต่อวัน

บางรายร้อยละยี่สิบต่อวันนะคะ
อกจากนี้ยังมีที่ดินรถยนต์
ให้ในทุนกับแก๊งปล่อยเงินกู้นอกระบบไปแล้วด้วย
แต่ตอนนี้กลัวความไม่ปลอดภัย
กลัวว่าแก๊งเงินกู้นอกระบบจะตามมาเอาคืน
ส่วนเรื่องที่เธอไปกู้เงินแก๊งเงินกู้แล้วไปปล่อยต่อ
ตรงนี้เธอบอกเธอยอมเธอยอมรับผิด
ว่าเอออันนี้เธอทำผิดจริงเธอยอมติดคุก
แต่ตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับแก๊งเงินกู้คู่กรณีเธอด้วย
ทำร้ายร่างกายหนู ค่ะ มีตบตีอะไรบ้างไหมครับ มีค่ะสารพัดเลยค่ะคือรุมตีเลยค่ะเขาพยายามให้ให้หนูแบบว่าใช้หนี้ในยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้ค่ะแต่ความจริงแล้วคือคือไม่มีหนี้ต่อกันแล้วคือหนูมีหลักฐานนะคะว่าหนูอะได้โอนเงินไปให้คนนี้คนนี้เท่าไหร่แล้วบังคับให้หนูอะเขียนเอกสารค่ะ
เอกสารว่าหนูเป็นหนี้เขาในยอดนี้ยอดนี้ยอดนี้
เหตุการณ์ในบ้านนะคะก็คือว่าเขาไม่ให้ไม่ให้หนูไปไหน

ในสภาวะสถานการณ์แบบนั้นหนูไปไหนไม่ได้เลยค่ะ
เพราะว่าก่อนหน้านี้หนูโดนตีมาแล้วโดนทำร้ายร่างกายมาแล้ว
แล้วเขาก็อยู่กันหลายตั้งหลายคนหนูไปไหนไม่ได้เลยค่ะ

ข่มขืนใจผู้อื่นและข้อหาทำร้ายร่างกาย
ซึ่งก็มันเป็นโทษสถานเบาอะค่ะ
ก็เลยพาไปร้องทุกข์ที่กองบังคับการปราบราม

เงินกู้มีการปล่อยเงินกู้ระดับพันล้านบาท
จะเป็นผู้มีอิทธิพลในพื้นที่หรือเปล่า
เชื่อมโยงกับคดีฟอกเงินหรือเปล่า
อยากจะให้เจ้าหน้าที่ดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายและผู้ที่ออกมาเรียกร้องด้วยนะคะ
แล้วก็อยากจะให้ตำรวจตั้งข้อหาเพิ่มได้ไหมอะ กลุ่มแก๊งเงินกู้กลุ่มเนี้ยเช่นข้อหากักขังหน่วงเหนี่ยวหรืออะไรก็ว่าไปให้มัน ครับ
กว่านี้หน่อยแต่คุณผู้ชมคะวันนี้ ฝ่ายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแก๊งเงินกู้ ที่ผู้ร้องทุกข์ร้องเรียนนะคะ
ขอชี้แจงบ้าง ขอชี้แจงกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีบ้าง เขาบอกแบบนี้นะคะ
นางสาวแพรวนามสมมุติเป็นเจ้าหนี้ของนางสาวเอ๋นามสมมุติ
เปิดใจกับทีมข่าวทั้งน้ำตา

บอกว่าสิ่งที่นางเสาเอพูดที่ดิฉันเล่าไปเมื่อสักครู่นี้
แพลวบอกว่าไม่จริงเลย
โกหกทั้งหมดเธอไม่ใช่แก๊งเงินกู้อะไรเลย
ไม่ใช่แก๊งเงินกู้นอกระบบตามที่เอ๋กล่าวหาเลย
แพรวบอกว่าเธอถูกเอ๋หลอกด้วยซ้ำเอ๋หลอกให้ลงทุน
อ้างว่าเนี่ยลงทุนออมทองแพลวบอกแพลวหมดไปสามล้านกว่าบาท
มีหลักฐานการโอนเงินทุกอย่าง
ส่วนที่เอ๋บอกว่าเนี่ยมีหลักฐานมาแจกแจงโอนเงินคืนให้แล้วอะไรแล้ว
เธอบอกว่ามันไม่จริง
เอ๋พิมพ์เองเออเองหมดเลยเอ๋สร้างหลักฐานปลอมขึ้นมา
แพลวบอกว่าแพลวอยากขอความเป็นธรรมให้กับตัวเองด้วย
เธอเสียเงินไปสามล้านกว่าบาทอะ
ขอเงินแม่ที่แบบสะสมเงินมาจากการรับจ้างตัดอ้อย
พ่อก็ต้องหาเงินด้วยความยากลำบาก
คือเธอเอาเงินตรงนี้มาลงทุนกับเอ
แต่เธอโดนเอ๋โกง
เธอคือคนที่เป็นผู้เสียหายเป็นคนโดนโกง
เธอบอกว่าที่เอ๋มาอ้างว่าโอ้โหถูกแก๊งเงินกู้อุ้มไปทำร้าย

แต่ภาพที่เห็นจากโรงแรมมันเห็นแค่สามคนอะไรเนี่ยนะ

ก็ในห้องมันก็มีสามคนจริงก็มีเจ้าหนี้สามคน
และคนที่ทำร้ายก็มีแค่เธอคนเดียว
ที่เธอทำร้ายเอ๋เพราะว่าโกรธเอ๋
เอ๋เอาเงินเธอไปแล้วไม่ยอมคืน
พูดบ่ายเบียงท่าเดียวเลย

เอ๋ไม่สำนึกบุญคุณคนที่ช่วยเหลือมาเลย
กลับแจ้งตำรวจให้จับพวกเธออีก

ส่วนที่อ้างว่าถูกเอาไปกักขังในบ้านนะคะ

ให้ดูภาพนี้ทำไมฮะว่ามีใครทำอะไรเอหรือเปล่า
ภาพนี้ในห้องรับแขกนะคะภาพนี้
คือนอกจากเอนะคะก็จะมีแพรวนั่งข้างเอ
มีเป้ยเจ้าของบ้านนั่งจิ้มมือถือแล้วก็หัวเราะอยู่อะค่ะด้านล่างฝั่งขวา

แล้วก็มีเพื่อนอีกสองคนนั่งเล่นมือถืออีกคนนึงนอน
นี่นะคะแล้วก็ภาพเอ๋ที่อยู่ในบ้านโดยไม่ได้มีใครตามประกบ
เธอก็เลยถามว่าเนี่ยภาพเหล่านี้ มันเรียกว่ากักขังหนุ่งเหนียวเหรอ

ถ้าสมมุติว่าหนูรุมทำร้ายน้องจริงในโรงแรม
แล้วออกจากโรงแรมมานอนบ้านบ้านต่อสภาพน้องจะนั่งไหวไหมคะ
หนูทำคนเดียวก็จะมีแค่เปิดเห็นข้อความค่ะน้องเปิดเห็นข้อความเขาด่าพ่อ
ก็มีถีบน้องทีนึงไอ้ตรงสะโพกแค่นั้นไม่มีกระทืบไม่ไม่ได้ว่าคุยไปกระทืบไปด้วยไม่มี
หลังจากนั้นก็เคลียร์กันพี่ก็คือน้องก็พูดขึ้นมาเองเลยว่า
พี่เอาอย่างนี้จะได้สบายใจกันทั้งสองฝ่าย
ที่บอกพี่ว่าเอาทองไปให้ลูกค้าลูกค้าไม่มี

ข้อกล่าวหาที่น้องใส่ร้ายเรา
น้องรู้อยู่แก่ใจว่าน้องทำผิด
คิดจะโกงเงินคิดจะมาหลอกพวกหนูอะ
แต่กลับมาทำร้ายคนที่มีบุญคุณกับตัวเอง
ชีวิตนี้มันทำอะไรไม่ขึ้นหรอกค่ะ
นี่ค่ะเรื่องไม่ตรงกันเลยทั้งสองฝ่าย

เราก็ฟังมาให้ทั้งสองฝั่งนะครับ นะคะ